สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน

เหตุผลก็คือเรามีความรู้สึกเองว่า
มนุษย์พอมันเกิดมาแล้วเนี่ยมีกำลังมีรายได้
มันต้องควรจะควรจะแบ่งปันให้กับผู้อื่น

หรือว่ามีโอกาสน้อยกว่าเราอะไรแบบนี้ครับ
อย่างที่บอกว่าก็ทำบุญมาต่อเนื่องนะครับ
แต่พออันนี้ก็รู้สึกว่าเราไม่ได้มาที่นี่นานแล้ว
เหมือนตอนนั้นเคยมาแต่มันมันสมัยไม่รู้กี่ปีแล้วอะ
อยากจะบอกทีมงานว่าอยากทำบุญ
อยากมามูลนิธิแล้วก็มาทำบุญแบบนี้แล้วก็มาช่วย

แล้วก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์ด้วยการแนะนำคนที่มา

ผมว่าเราควรต้องรู้วิธีการก่อนนะครับ
ว่าเมื่อมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยต้องทำยังไงกันบ้าง
อันดับแรกนะครับถ้าเข้ามาจากศาลเจ้าเนี่ย

จะต้องไหว้พระพรมเสร็จแล้วถึงจะเข้าไปด้านใน

ต้องทำยังไงบ้างนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองลองเป็นผู้ช่วยดู ครับผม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

ไปเรื่อยๆ เติมโดยที่ไม่หยุดไม่หย่อนในการเติมนั่นเองเนี่ยนะครับ

แล้วก็อยู่ไปชั่วลูกชั่วหลานครับ